เรามาติดตามความคืบหน้าคดีชิงทองที่ลบบุรีกันบ้างนะครับ
เพราะว่าคดีนี้ถ้านับถึงตอนนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่เก้า นะครับ ใช่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคมจนมาถึงวันนี้นะครับ
เมื่อวานพบตรลงพื้นที่ไปประชุมติดตามกับชุดคลี่คลายคดี
ก็ไปพร้อมกับรองพบตรนะครับก็คือ
นี่ท่านพลตำรวจเอกชัยทิพย์จากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาพร้อมด้วยพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับมาจังหวัดลบบุรี
แล้วก็ขึ้นรถต่อมาประชุมติดตามความคืบหน้าคดีโจรชิงทอง
โดยการมาครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการติดตามคดีครั้งที่สี่
ที่ผบตรลงพื้นที่ ครั้งแรกเนี่ยผบตรลงพื้นที่ลพบุรีมาวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
ครั้งที่สองวันที่สิบสองมกราคมครั้งที่สามสิบห้ามกราคม
แล้วก็ล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ
เมื่อวานเนี่ยผบตรดูมีสีหน้ายิ้มแย้มนะ แล้วก็ หยอกล้อกับผู้สื่อข่าว ใช่
ไม่เห็นเหมือนวันก่อนเลย วันก่อนก็ค่อนข้างจะดุอยู่เหมือนกัน
ใช่ก็เครียดแหละเพราะว่าท่านก็บอกไงว่าเอาจริงทุกฝ่ายก็กดดัน
ผมก็กดดันเหมือนกันแต่การทำงานแบบนี้คือทุกคนทำงานแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ
ใช่นะครับพบตรบอกว่าได้มีการประชุมกันเพื่อปรับแผน
ซึ่งปกติก็จะมีการปรับแผนกันทุกวันอยู่แล้วล่ะ
แต่เมื่อวานี้ถือว่าผ่านมา แปด วันแล้ว ก็เลยต้องปรับแผนครั้งใหญ่นะครับ
เพราะบางครั้งเจ้าหน้าที่นายหนึ่งรับผิดชอบเยอะเลยแบ่งงานใหม่เป็น ยี่สิบห้า ฝ่าย
เพื่อไม่ให้มันซับซ้อนส่วนคดีเนี่ยแม้ว่าจะผ่านมาเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์คือแปดวันนะ

วันแล้วก็ตามแต่คดีคืบหน้าไปมาก
เรามีเป้าหมายตั้งแต่วันแรกโดยกำลังพิสูจน์ทราบ
และบางคนก็ถูกตัดออกไป
ตัดออกไปแล้วเยอะมากเหมือนกันนะครับ

ผู้สื่อข่าวก็ถามเมื่อไหร่จะมีหมายจับสักที
ถ้ารู้ตัวผู้ต้องหาชัดเจนแล้วนะฮะ
เรื่องนี้นะครับพบตรบอกว่าเรื่องของการออกหมายจับ

ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจ
คดีอย่างนี้ต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์ประกอบด้วย
ทั้งนี้ฝากว่าผู้ที่ให้ที่พักพิงผู้ก่อเหตุ

ที่ผบตรได้ฝากถึงประชาชนนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบห้า หน้างาน เราซอยลงไปหมดแล้วนะครับว่าแต่ละหน้างานให้มีเจ้าภาพ เพราะบางครั้งเนี่ยเสียเวลาไปทำงานซ้ำกันซับซ้อนกันนะครับซึ่ง
แล้วเนี่ยมันยังยัง จากประสบการณ์ของพวกผมนะครับนะครับก็ยังวันนี้เคลียร์แล้วฮะการจะออกหมายจับเนี่ยต้องเข้าที่ประชุมแล้วก็ต้องเป็นที่ยุติ
นะครับไม่ใช่นึกว่าจะออกก็ออกไม่ใช่นะครับ
อย่างนั้นเขาเรียกหมายหมายไม่มีคุณภาพ นะครับหมายไม่มีคุณภาพ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่ายังไม่เจอคนร้าย
เพราะอาจจะมีการทำลายหลักฐานไปแล้วหรือเปล่า
พบตรก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาก็มีวิธีการ

แล้วก็ยืนยันไม่กลัวผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็ย้ำนะฮะตอนนี้คดีแคบลงเยอะมากนะครับ
พบตรบอกผมเชื่อว่าได้ตัว
และกำลังเร่งรัดเรื่องกำหนดเวลาคงไม่ได้
คดีก็ง่ายบางคดีก็ยาก
ถ้าจับเร็วก็หาว่าจับแพะอีกนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
จะจับใครมันไม่ง่ายพยานหลักฐานต้องพร้อม
คดีแบบนี้ต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์ให้พร้อมนะครับ
แล้วก็ พบตรบอกว่ายืนยันสองวันก็ได้

วันคู่หรือไม่ก็วันขี้
พบตรหยอกล้อกับสื่อมวลชนแบบนี้
บอกบางเรื่องก็ตอบไม่ได้มันเป็นเรื่องในสำนวน
พบตรบอกแบบนี้จริงไม่วันคู่ก็วันขี้

คือเขาก็ชี้แจงแหละพบตรก็บอกว่า
ที่บอกว่าอีกสองวันจะจับได้ไม่วันคู่ก็วันขี้
คืออยากแค่พูดให้ผู้สื่อข่าวคลายเครียดเท่านั้นเอง
บ้างนะฮะแต่ตำรวจทำตามหน้าที่เต็มที่
ลดความกดดันของทุกฝ่ายเพราะทุกคนก็ทำเต็มที่อย่างที่ท่านบอก นะครับ
รองพบตรที่ติดตามพบตรมาด้วย

ข่าวและคลิปต่างที่มันออกไปในโลกโซเชียล

ขณะที่ก่อเหตุจะเห็นพฤติกรรมแล้วก็ตำหนิ
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายชัดเจน
คนใกล้ชิดตอนนี้คนใกล้ชิดของคนร้าย
คือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดกับคนร้าย
แต่อาจจะลังเลในการให้ข้อมูลกับตำรวจ
หากเห็นตำหนิและลักษณะลักษณะคนร้ายจากข่าวเชื่อว่าคนใกล้ชิดเนี่ย
ต้องจำคนร้ายได้แน่นอนดังนั้นตำรวจรออยู่นะ
รอข้อมูลจากคนใกล้ชิดคนร้ายอยู่นะครับ
การที่เขาเห็นตำหนิรูปภัณฑ์ ของคนร้ายในทีวีเนี่ย
ถ้าคนใกล้ชิดเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขารู้ว่าเป็นใคร นะครับ
ยังอยากจะเห็นสังคมเดินไปได้
อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขก็แอบเอามาบอกเราได้นะมาส่งซิกเราได้
แอบมาบอกได้จะเก็บไว้เป็นความลับนะครับ
แล้วก็ตำรวจรอข้อมูลจากท่านอยู่ขอให้มาให้ข้อมูลกันเยอะนะครับ
ส่วนรางวัลนำจับเนี่ยก็กว่า หกแสนบาทแล้วนี่รองผบตรบอกนะครับ
สีหน้าสีตาของทั้งพบตรแล้วก็รองพบตร.
สีหน้าก็ค่อนข้างจะคลายเครียดขึ้น
กว่าเมื่อวันก่อนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็เชื่อว่าหรือมันจะมีข่าวดีเร็วนี้นะฮะ

ได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่หน้าวัดดงน้อยที่ตำบลกกโก
ว่าคนร้ายจะขับรถจักรยานยนต์หลบหนี

เข้ามาในชุมชนแห่งนี้หรือเปล่านะครับ
ก็ไปพบนะครับว่าเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีของวันที่ เก้า มกราคม
วันเกิดเหตุมีรถลักษณะคล้ายรถของคนร้ายที่ใช้
แต่คนละสีขับผ่านหน้าวัดเพื่อเข้าหมู่บ้าน
โดยมีรถจักรยานยนต์อีกคันขับตาม
ทีมข่าวเอาคลิปนี้มาสอบถาม
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

ซึ่งผู้การภาคหนึ่งเพียงแต่ยิ้ม
และไม่ตอบคำถามก่อนขึ้นรถขับออกไป
เพราะมันมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือคนร้ายจะเปลี่ยนคัน
หรือรถจักรยานยนต์อีกคันที่ขับตาม
คือผู้ร่วมก่อเหตุ
คือเท่ากับคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุคนเดียว
แต่มีเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุด้วยนะครับ
เหนือจากนั้นนะครับมีรายงานว่าในการไล่กล้องตรวจสอบ
มีบางช่วงเวลาที่รถจักรยานยนต์ของคนร้ายหายไป
ก็คาดว่าอาจจะจอดรถเพื่อเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย
หรืออาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนรถจักรยานยนต์

ทำให้ชุดสืบสวนยากต่อการไล่ภาพวงจรปิด
และยากต่อการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ

ผู้การได้แต่ยิ้ม ยังไม่ตอบคำถามเรื่องนี้นะครับ

นายธนปพลเงินเมยนายกเทศมนตรีตำบลกกโก
ซึ่งเป็นลุงของนายชัยพลโพรัศมีหรือนายหมุย
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้
หลังจากพบว่าติดต่อนายหมุยไม่ได้นะครับ
โดยนายยกเทศตอบกลับมากับผู้สิทธิ์ข่าวสั้นเพียงว่า
ตอนนี้นะครับ ให้หลาน ปิดโทรศัพท์สักพักหนึ่ง ให้หลาน ปิดโทรศัพท์
คือนายธนประพลเป็นคนบอกเลยให้หลานปิดโทรศัพท์ไปสักพักหนึ่งก่อน
เพราะว่าหลานเครียดแล้วก็มีคนโทรมาสอบถามกันเยอะเลย
โดยเฉพาะสื่อมวลชนซึ่งตอนนี้หลานก็ไปพักผ่อนอยู่กับญาตินะครับ
เพราะว่าหลานของท่านนายกเทศเนี่ยก็เคยให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วนี่เนาะนะครับ